ชาวบ้านภาวะเลยเพราะเจอเจ้าหนี้เนี่ย
นอนอ้าปากกว้างตากแดดอยู่
คุณผู้ชมตัวที่ว่านี้คืออะไรรู้ไหมฮะ

แล้วก็ยืนยันว่าจอราเข้เนี่ยครับ
ตำนานที่ว่าจราเข้เฝ้าวังสามหมอมีอยู่จริง

ลกน่ารักนะครับ จาก เขื่อนลำมันชาตินะครับ
นี่ที่วัดนะครับ ดูนะครับ ลงนะครับ
ลงแล้วครับ ทุกคนครับ ลงแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่แหละครับเขาบอกว่าเป็นตำนานจราเข้เฝ้าวังสามหมอ
วังสามหมอเพราะว่าอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ตรงนี้นะฮะคืออ่างเก็บน้ำลำพันชาติบ้านวังทอง
บ้านคำยามที่ตำบลผาสุกชาวบ้านถ่ายจราเข้ไว้ได้นะฮะ
เจ้าของคลิปก็คือคุณวิทยาวัฒน์วรรณพัฒน์นะฮะเป็นชาวบ้านบ้านคำยาง
แล้วก็เป็นเด็กวัดวัดป่าไม้งาม
เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ของเราบอกว่าจราเข้ที่ลำพันชาติเนี่ย
หลายคนรวมทั้งเจ้าหน้าที่บอกไม่มีอยู่จริง
แต่ผมขอค้านเลยครับว่ามันมีตัวตนอยู่จริง

ขณะมันนอนอาบแดดอยู่บริเวณโขดหินฝั่งตรงข้ามของวัด
สุดท้ายนะฮะแต่ก่อนเห็นกับตาใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหต้องถ่ายทำมาแบบนี้
เพื่อเป็นหลักฐานให้รู้ว่ามันมีจริง
และเจ้าหน้าที่ที่เคยบอกว่าจราเข้ที่ลำพันชาติเนี่ยไม่มีเนี่ย

โอ้ตอนมันคาลงน้ำน่ากลัวนะฮะ
คุณวิทยาวัฒน์บอกอีกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ตัวเขาและเพื่อนได้มาช่วยพระอาจารย์ปลูกต้นไม้บริเวณวัด

ที่เป็นพื้นที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน

เห็นเลยฮะเห็นจราเข้ตัวใหญ่นอนอาบแดดอยู่ข้างริมน้ำ
ซึ่งตรงจุดนี้มีลักษณะคล้ายถ้ำมันด้วย
หากน้ำลดจะมีร่องลึกเข้าไป
จราเข้จะนอนเล่นอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
ถามว่ากลัวไหมบอกได้เลยว่าไม่กลัวครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาเห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
หากขึ้นไปต้นน้ำแถวบ้านวังใหญ่บ้านวังทอง
ก็จะเห็นอีกตัวเป็นจราเข้เผือกด้วยนะคุณนะ
เป็นจราเข้เผือกขนาดใหญ่เขาบอกว่าประมาณสักเท่ากระสอบปุ๋ย
ตัวอ้วนนะตัวอ้วนอ้วนเท่ากระสอบปุ๋ย
ส่วนความยาวของมันประมาณสามเมตรนะฮะ

คุณวิทยาวัฒน์บอกว่าเมื่อช่วงเข้าพรรษาปีที่แล้ว
น้องชายที่ถ่ายคลิปเจอจราเข้เอาไว้ได้
เป็นจราเข้ตัวใหญ่เลยนอนอาบแดดอยู่บริเวณถ้ำ
ตรงข้ามกับสาลาที่ทำไว้ริมน้ำที่วัดแห่งนี้นะครับ
สำหรับอำเภอวังสามหมอมีความผูกพันกับจราเข้อย่างใกล้ชิด

ที่มาของชื่ออำเภอมาจากมีหมอสายเวทถึงสามคน
หมอมาปราบพญาจอราเข้ยักษ์ใหญ่

จึงตั้งชื่อว่าอำเภอวังสามหมอ
เพราะว่ามีสามหมอมาปราบจอราเข้

ตามจุดต่างเส้นทางเข้าตัวอำเภอ
ก็จะมีรูปปั้นจราเข้อยู่เป็นเอกลักษณ์เลย

เออนะฮะแล้วหลายคนบอกว่าตำนานนั้นไม่มีจริงแล้วมั้ง

คุณพี่คนนี้เขาถ่ายไว้มาเป็นหลักฐานเลยนะฮะ

ถ้ำใต้น้ำของพญาชะละวันจราเข้ตัวนี้
มันจะฟักออกลูกออกหลานอะไรอีกหรือเปล่า
เนี่ยกังวลตรงนี้ค่ะนะคะ